คุณผู้ชมครับวันหนึ่งถ้าโควิดสิบเก้ามันเบาบางลงแล้วผ่านพ้นไป
ผมว่าข่าวนี้จะเป็นติดอันดับข่าวที่น่าสะเทือนใจที่สุดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สามีเนี่ยโพสต์ข้อความสุดท้ายที่ภรรยาเขียนล่ำลานะครับ
คือเธอตั้งคันอ่อนแล้วติดโควิดสิบเก้า
ในที่สุดเธอเสียชีวิตเธอบอกสามีผ่านข้อความตัวหนังสือที่อยู่บนจอบอกว่า
ขอโทษที่ทำให้ไม่ได้เห็นหน้าลูกคิดถึงกันบ้างถ้ามีครอบครัวใหม่ให้เลือกคนดีๆ
คุณผู้ชมครับโลกออนไลน์แชร์ภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
โพสต์ภาพหน้าจอมือถือของภรรยาที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
พิมพ์ข้อความไว้ในแอปพลิเคชันโน้ตครับ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาข้อความ ตอนหนึ่งมีแบบนี้
ถึงเจมส์ที่รัก ถ้าเขาไม่รอดเพราะโควิด
ขอโทษที่ทำให้ไม่ได้เห็นหน้าลูก ให้คิดถึงเธอกับลูกบ้าง
แต่หากชาติหน้ามีจริงขอให้ได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก
นอกจากนี้เธอยังให้กำลังใจสามีให้สู้ต่อไปนะครับ
หากในอนาคตข้างหน้าจะมีครอบครัวใหม่ก็ให้เลือกคนดีๆ
เธอยังทิ้งท้ายด้วยว่าฝากดูแลแม่ด้วย
หมายถึงแม่ของภรรยานะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปนะครับ
มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
บางคนบอกว่ามันบีบหัวใจมาก
ยิ่งอ่านยิ่งสะเทือนใจคุณวราพร
บางคนอ่านไปน้ำตาไหลไปครับ
ขอแสดงความเสียใจกับให้กำลังใจเนี่ยส่งเข้าไปเยอะเลย

ที่วัดป้อมวิเชียนโชติการามพระอารามหลวง
จังหวัดสมุทรสาครไปพบกับพี่ทิติวัฒน์
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
อยู่กินกับภรรยามาห้าปีแต่เพิ่งจะแต่งงานกันไปนะ
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
มีลูกอยู่ในท้องอายุคันประมาณหกเดือนได้
แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตจากไปด้วยโควิด สิบเก้า ครับ

ตอนแรกก็เสียใจเนอะพี่เนาะทุกคนมันทำใจไม่ได้นะครับ
เราเราอยู่ด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อึ้งอยู่ยังยังใช้ชีวิตไม่ถูกยังยังตื่นมาแล้วยังทำอะไรไม่ถูก
ฝากคนนี้ไว้อยากให้เราทำในสิ่งที่เราเคยทำไปด้วยกัน
ก็จะทำตามที่น้องเขาบอกเขาฝากแม่ฝากพ่อเขาไว้นะครับ
ให้เขาไปเป็นนางฟ้าให้เขาแบบไปสู่พระภูมิที่ดี
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงผมกับแม่กับพ่ออย่างนี้
ทุกอย่างที่เขาที่เขาเขียนไว้เขาฝากไว้
ผมกับแม่รับรู้หมดแล้วใช่ครับ
ผมผมก็จะทำหน้าที่ต่อแทนให้ นะครับ
ชาติหน้าก็ตามที่เขาบอกเราก็ได้เจอดิ

ก็ขอแสดงความเสียใจขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปครับพี่ครับ ค่ะ